ก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ทีมไทยกันได้นะครับ แข่ง สาม เกม ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง
ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็คือวันพุธถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ

ตอนนี้สภาพทีมก็ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เราจะทำให้ดีที่สุดและที่สำคัญก็คือ

เราอยากจะเจริญรอยตามชุดใหญ่ นะครับ
แล้วก็เราก็มองจุดเดียวกันว่าเราต้องการเข้ารอบ
กำลังใจของแฟนบอลชาวไทยนะคะ
เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยให้น้องๆมีเขาเรียกอะไรอะ

แล้วก็เราก็จะทำให้อย่างดีที่สุด

จะผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายยังไงบ้างครับ

ตอนนี้ถือว่า พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทั้ง
สภาพร่างกายและสภาพจิตใจของนักเตะเองเนี่ยครับ
แล้วก็เหมือนอย่างที่พี่โย่งพูดไว้อะครับ
เราไม่ต้องไปมองทีมอื่นเนี่ยครับ

มาให้ เข้ามาดูเราชมเกมเรา

รายการนี้จะเป็นรายการที่ทำให้เราได้เหมือนกับ

เรามีแมตช์ใหญ่ที่เป็นแบบแมตช์ทางการ

เราต้องทำงานยังไงในซีเกม
แล้วก็ในรายการนี้มันเป็นรายการสำคัญที่

เราต้องผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
เพื่อไปอยู่จุดเดิมเหมือนที่รุ่นพี่ทำเอาไว้
ก็คือการผ่านเข้าไปรอบสุดท้ายของเอเชีย
เมื่อสมัยที่แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เราเราไม่มีโจทย์อื่นนอกจากการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
ฟุตบอลรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่
เรทอายุบางคนสามารถขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่ได้

เขาสามารถที่จะต่อยอดขึ้นไปสู่ชุดใหญ่ได้ทันทีเลย
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของประสบการณ์เขาไม่ค่อยมีเวทีในการเล่นเกมใหญ่ รายการนี้จะเป็นรายการสำคัญที่พวกเขาจะได้โชว์ผลงานแบบเต็มที่อันนั้นคุณจะเห็น

รายวัชได้เห็นว่าเขามีดีพอที่จะขึ้นชุดใหญ่
คุณจะได้เห็นโปรแกรมคุณภาพจากทีมชาติไทย

ดังนั้นเนี่ยผมเน้นย้ำนะครับว่ารายการนี้ไม่
ไม่หนีจากทีมชาติชุดใหญ่เล่นเลย
ฝากถึงพี่ๆแฟนบอลทุกคนนะครับให้เข้ามาเชียร์

สำหรับใครที่มาเชียร์เราในสนามไม่ได้
ก็ฝากติดตามทางหน้าจอทีวีนะครับ
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รวมพลังเชียร์ให้สุดใจกับทัพช้างศึกไทยชุดเล็กวันที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
สดจากสนามศุภชลาศัยช้างศึกรุ่นเล็กจะยกทัพก้าวสู่ระดับโลกได้หรือไม่